ตอนนี้ก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคลมแดด
ครับ เกิดขึ้นในหลายๆเคสที่เราได้เห็นกันทุกๆวันนะคะ ถูก
ซึ่งอธิบดีกรมการแพทย์เองเขาก็มีการเปิดเผย
บอกว่าปกติร่างกายเรามันมีการเผาผลาญอาหาร
แล้วก็สร้างความร้อนจากภายในตัวตลอดเวลาอยู่แล้วในตัวเองเนี่ย
มันจำเป็นที่จะต้องมีการระบายอากาศออกมาจากร่างกาย
โอเคอย่างเช่นการหายใจ ลมหายใจทางปัสสาวะของเรา
หรือว่าผิวหนังทางต่อมเหงื่อต่างของเราเนี่ย
ทีนี้พอเวลาที่เราไปอยู่ในอากาศที่มันร้อนจัดมากเนี่ย
ร่างกายมันจะระบายความร้อนออกไปเนี่ยมันยาก
ใช่ฮะ ร้อนกว่า ทำให้ร่างกายมัน
ใช่ทำให้ร่างกายเนี่ยมันเสียเหงื่อมากขึ้น
แล้วร่างกายก็คือ ขาดน้ำ ขาดน้ำ
ทีนี้พอมันไม่ได้รับน้ำเข้าไปทดแทนที่เพียงพอ
มันอาจจะเกิดภาวะขาดน้ำแบบรุนแรง
แล้วก็อาจจะเกิดอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ ครับ

วินิจฉัยอาการป่วยจากโรคลมแดด
หรือว่าไอ้ heat stroke เนี่ยคือหนึ่งร่างกายมันจะมีอุณหภูมิสูงตั้งแต่ สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป อ่า
คือมีอาการผิดปกติทางสมองอย่างเช่นภาวะสับสน เวียนศีรษะตอบสนองช้า
บางรายอาจจะมีอาการชักชักแล้วก็หมดสติไปอะไรแบบนี้
คือเรื่องของสภาวะแวดล้อมต่างก็คืออากาศมันร้อนออกกำลังกายหนักไป
สำหรับกลุ่มเสี่ยงเนี่ยสามารถพบได้ในผู้สูงอายุเด็กเล็กคนที่มีโรคประจำตัว
อย่างเช่นความดันโลหิตสูง หรือว่าคนที่มีกิจกรรมกลางแจ้ง อืม
ใช้ชีวิตทำกิจกรรมนานอยู่กลางแจ้งอย่างนี้มีโอกาสที่จะเสี่ยง
ส่วนเรื่องการเสียชีวิตจากภาวะฮิสโตรกเพียงอย่างเดียวนั้น
คุณหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้น้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเสียชีวิตจากปัจจัยโรคอื่นๆร่วมด้วยอ๋อ
อาจจะมีโรคประจำตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คือตอนนี้คือวิธีการหลีกเลี่ยงก็คือหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อม
ที่จะทำให้ร่างกายมันมีความร้อนสูงขึ้นสวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี
อยู่ในสถานที่ที่โอเคมีพัดลมหน่อยมีเครื่องปรับอากาศช่วยหน่อย
อาบน้ำเย็นบ่อย ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็ลดการออกกำลังกาย อืม
หรือทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานาน ครับ
คือเห็นบางเคสอะเดินเดินลงมาอย่างเงี้ยเดินไปหยิบของที่รถเดินกลับมาตักไหล
มันวืบล้ม ล้มลงไปเลยอย่าง นี้บางที เรายังไม่ทันได้ตั้งตัวว่าล้มไป เลยใช่ ถูกต้อง
ร่างกายเราเป็นอะไรบางทีมันอยู่ดีก็ล้มแล้วก็หมดสติไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการที่ถ้าคนที่อยู่ใกล้ตัวถ้าเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
ก็คือจำเป็นต้องรีบพาแบบว่าคนป่วยเข้ามาอยู่ในที่ร่มแบบทันทีนะคะ
ถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออกให้หมดอันนี้วิธีแบบประถมพยาบาลเบื้องต้น
จับผู้ป่วยให้อยู่ในท่าที่นอนหงายนะคะอย่างที่บอกไปแล้วถอดเสื้อผ้าออกให้หมด
ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นแล้วก็ประคบตามร่างกาย
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล คือถ้าเกิดมีอาการแบบหมดสติ ใช่ นะ ใช่
หรือแบบชักล้มลงไปเลยเรียกยังไงก็คือไม่รู้สึกตัวไม่ตื่นอย่างนี้
โทรฉุกเฉินเลยค่ะ หนึ่งหกหกเก้า เรียกรถพยาบาลด่วน ใช่ครับ นะครับ อา
วิธี ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือเหมือนที่น้องรถเมย์บอกนั่นแหละ
นำเข้าที่ร่มแล้วก็ให้นอนแบนราบกับพื้นแล้วก็ยกขาสูง
ยกขาสูงให้เลือดบริเวณเท้าเนี่ยไหลลงมาที่

แล้วก็พยายามเอาเครื่องแต่งกายหรือว่าเสื้อผ้าที่มันรัด

ก็ต้องคลายออกให้ให้โฟ ลว์ขึ้น ค่ะ ค่ะ
ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือว่าชุบน้ำธรรมดาปกติเนี่ย
ไปบริเวณที่บรำคอขาหนีบรักแร้
อันนี้ก็จะเป็น ที่มันมีแบบเก็บความร้อนหนักมาก

ใช่แต่ถ้าหมดสติชักอันนี้คือต้องรีบเรียกรถพยาบาล
ถ้าสมมุติว่ายังหายใจหัวใจยังเต้นอยู่เนี่ย
เป็นการช่วยเหลือถ้าเกิดว่าก่อนจะส่งไป
ของน้องที่เป็นนักศึกษาใช่ไหมฮะ

อันนั้นก็คือเป็นน้องนักเรียนชั้นมหกค่ะ
ก็คือนั่งรถนั่งรถจะไปทัศนศึกษาจากชนบุรีจะไปบุรีรำ
ปรากฏว่าในรถเนี่ยเพื่อนของผู้เสียชีวิตเอง
เขาก็มีการบอกค่ะบอกว่ารถมันแบบอากาศหายเท
ไม่ค่อยสะดวกมากแล้วแอร์ไม่เย็นหายใจไม่ค่อย
ขนาดเขาเป็นคนที่แบบอะไม่ได้เมา
รถมีอาการปกติยังรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกเลย
ครับผมนะฮะแล้วก่อนที่แบบตัวเองจะหลับไป
ก็บอกว่าเพื่อนบอกว่าแน่นหน้าอก แล้วเดี๋ยวไงถึงแล้วบอกนะแน่นหน้าอก
พอรุ่งเช้าถึงที่สถานที่ที่จะต้องไปถึงเนี่ย

แล้วคุณครูก็มาช่วยทำการปั๊มหัวใจ
หรือมี เด็กสาวคนหนึ่งที่เดินออกไปหยิบของในรถ เท่านั้น นะครับ อ่าที่

ใช่ ที่ดีที่มีกล้องวงจรปิด ถูก

พี่เช้าเชื่อว่าน่าเป็นเรื่องของการพักผ่อนน่าจะสำคัญด้วย

แล้วก็การปรับอุณหภูมิของร่างกาย

เราอยู่ในที่เย็นแล้วก็ออกไปแบบร้อนจัดเลย

ในปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าเราดื่มน้ำกันน้อย
นะคะก็ต้องต้องระมัดระวังแล้วก็
ดื่มน้ำเยอะ ใช่เขาบอกว่าถ้าสมมุติจำเป็นจะต้องออกไปในที่ที่มันร้อนมาก
ก่อนจะออกไปดื่มน้ำสักหนึ่งถึงสองแก้วก่อนออกไปอยู่ในอุณหภูมิที่มันร้อน